จากเรื่องของข่าวเกี่ยวกับการจมน้ำเราไปดูเหตุการณ์ที่เป็นอุบัติเหตุกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นสองเหตุการณ์เลยที่เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วมีนักท่องเที่ยวเนี่ยเสียชีวิตด้วย
ไปดูที่แรกกันก่อนนะคะที่พัทยาค่ะตำรวจสภ.เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหตุ
มีรถจักรยานยนต์ค่ะเสียหลักตรงบริเวณเขาพระตำหนักนะคะ
อยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่พร้อมกู้ภัยไปถึงค่ะตรงนี้เป็นบริเวณหน้าโรงแรมแห่งหนึ่ง
ไปเจอกับชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งเป็นสัญชาติโอมานอายุ ห้าสิบเอ็ด ปี
ได้รับบาดเจ็บนอนแน่นิ่งอยู่บนถนนแล้วเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือนะคะ
แต่ว่าไม่เป็นผลค่ะสุดท้ายเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบโดยรอบก็ไปเจอกับรถจักรยานยนต์สีเทาส้มพังเสียหายล้มอยู่ตรงนั้น
ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาเล่านะว่าผู้เสียชีวิตนะคะ
ขี่รถเข้าไปในโรงแรมหลังจากนั้นก็ขี่ออกมาด้วยความเร็วค่ะ
ก่อนที่จะเสียหลักแล้วมันเหินข้ามเนินบริเวณทางออกของโรงแรม
แล้วกลายเป็นว่ารถมันก็พลิกคว่ำเลยนั่นแหละค่ะสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ
ส่วนอีกเหตุหนึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นช่วงกลางคืนค่ะ
เป็นอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เสียหลักชนเสาไฟฟ้า อันนี้ก็มีชาวต่างชาติเสียชีวิตเหมือนกัน
อยู่บริเวณนะคะแยกมัชชานุค่ะที่ตำบลหนองปลือค่ะชลบุรี
ที่เกิดเหตุก็มีรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเนี่ยแหละค่ะเสียหลักล้มอยู่บนขอบทาง
คนเสียชีวิตเนี่ยนะคะอายุห้าสิบสี่ปียังไม่ทราบสัญชาติ
แต่ตรวจสอบพบที่อยู่ที่ระบุในใบขับขี่ว่าอาศัยอยู่ในจังหวัดชนบุรีเนี่ยแหละ
และมีเงินสดอีกกว่าหนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทอยู่ด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็ไปเห็นร่องรอยบนถนนเนี่ย
คาดแบบนี้ว่ารถจักรยานยนต์ของผู้ตายอาจจะเสียหลักแล้วค่ะแล้วก็เหินจากเกาะกลางถนน
สุดท้ายไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้าตัวรถเนี่ยกระเด็นไปไกลกว่าสิบห้าเมตรนะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าว่าเห็นคนตายขี่รถมาเร็วค่ะ
แล้วก็เสียหลักไปชนขอบทางสุดท้ายรถอะมอเตอร์ไซค์มันก็กระเด็น
แล้วตีรังกาหลายตลบด้วยก่อนที่ร่างของคนขี่เนี่ย
ชาวต่างชาติรายเนี่ยเขาจะไปกระแทกเข้ากับเสาไฟจนเสียชีวิตค่ะ
ขับมาจากทางตรงจากจอมเทียนสายสองใช่ไหมขับมาแรงมากอืม
แล้วเขาไปประสบอุบัติเหตุได้ไง ฉลับตรงนี้แหละ แล้วก็ตีลังกา
รถก็ตีรังกาหมุนหมุนหมุนหมุน ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาไม่เป็นอะไรมาก
คือเขาขับมาทางตรงแล้วก็มาชนกับเกาะกลางตรงนี้ใช่ไหมฮะ แรงมาก
ไม่มีใครชนครับไม่มีใครชน เออ ผู้เห็นเหตุการณ์เนี่ยเขาก็บอกเลยว่า
คือเขาเสียหลักเองไม่ได้มีใครมาชนเขานะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมค่ะคือจากเหตุการณ์ทั้งสองเหตุการณ์เนี่ย
ที่เกิดขึ้นในพื้นที่เดียวกันที่ชลบุรีพัทยาเนี่ยนะคะคือเอาจริงๆตำรวจบอกว่าจริงๆ
ก่อนหน้านี้ก็มักจะมีเหมือนชาวบ้านนั่นแหละค่ะก็มาบอกหรือว่ามาร้องเรียนมันจะมีปัญหาเรื่องของชาวต่างชาติ
มักจะขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วในพื้นที่จริงๆมีคนมาร้องเรียนบ่อย
ชาวบ้านเขาอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ไขปัญหานี้นะ
เราก็อยากให้ชาวต่างชาติมาบ้านเราแล้วก็อยู่กันอย่างปลอดภัย เที่ยวอย่างปลอดภัยด้วย
แต่บางทีนะเราก็เข้าใจคือเขาก็ไปเช่ามอเตอร์ไซค์มาเนอะ ใช่มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่เขาคุ้นชินนะบางทีนะคะ
เช่ามอเตอร์ไซค์ขี่ท่องเที่ยวกันไปทั่วเมืองแล้วกลายเป็นว่าพอขี่เร็วมันก็เป็นอุบัติเหตุเพราะเขาก็ไม่ได้คุ้นเส้นทาง